ไปที่ลำปางครับที่ปิดเบรกไปเมื่อสักครู่นะครับ
ที่พ่อพาลูกชายห้าขวบลูกสาวแปดขวบขึ้นรถไป
โอ้โหตำรวจตามไปช่วยกันฮะ
นี่แหละครับญาติเขาไปเกลี้ยกล่อม
ทะเลาะอะไรกันทำไมเอาลูกเป็นตัวประกัน

เมียหนีไปนี่แหละฮะ
ตำรวจสภห้างฉัดที่ลำปางครับคุณผู้ชมครับ
ไปกับหน่วยกู้ภัยไปกันกว่าสี่สิบนายเลยนะ
ไปช่วยเหลือเด็กชายอายุห้าขวบและเด็กหญิงอายุแปดขวบครับ
ที่ถูกพ่ออายุยี่สิบห้าปีเครียดจัดทีเดียว
จับตัวลูกสองคนเอาไว้นะครับเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งหมู่แปด
บ้านหัวหนองอำเภอห้างฉัดที่ลำปาง
พ่อพาลูกสองคนขึ้นรถหกล้อไปในคันนั้นนะฮะคันสีน้ำเงิน
ปอกไปแล้วนี่นะฮะเราทำกราฟิกให้ดู
ขับหนีไปประมาณสักสิบกิโลเมตรได้
เจ้าหน้าที่ก็ขับไล่ตามนะฮะพ่อเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
คือพยายามเจรจากันอยู่หลายครั้งแต่ไม่เป็นผล
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าช่วงเช้าผู้ก่อเหตุเครียด
ทะเลาะกับเมียนะฮะแล้วเมียเนี่ยส่งลูกไปโรงเรียน
เมื่อวานนี้แล้วหายตัวไปเลยกระทั่งเช้ามาก็ยังไม่กลับมา

เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามไล่ตามสกัดหยุดรถให้ได้นะครับ
จนตำรวจถูกเบียดตกถนนไปด้วยซ้ำ
จนไปหยุดอยู่ตรงนี้นะฮะยกดำอยู่นี่
คนก่อเหตุนะครับขับรถมาที่สระน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้
ครูบอกว่าเดี๋ยวจะพุ่งลงน้ำไปเลยกับลูกสองคน
ตอนนั้นนะครับตำรวจก็นำกำลังไปปิดล้อมเอาไว้
แล้วก็ให้พ่อเข้าไปเจรจา

สงสัยลูกมันเครียดถอนก่อนถอนก่อน
พอคราวนี้ผู้ก่อเหตุเริ่มสงบลงฮะ
แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวลูกนะ

พาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วคราวนี้กลับมาที่บ้าน
ก็ไม่ยอมให้ใครเข้าบ้านอีก

คราวนี้เป็นแม่ภรรยาของผู้ก่อเหตุบ้าง
มาเล่าบอกว่าปัญหาหน้ามาจากลูกสาว
ลูกสาวก็ทนพฤติกรรมลูกเขยไม่ไหวเหมือนกัน
อารมณ์ร้าย ประกอบกับมีเรื่องเงินด้วยอืม
ลูกเขยมักจะเอาเงินไปเล่นเกม

ลูกสาวเคยหนีออกจากบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
แต่ญาติเนี่ยไปเกลี้ยกล่อมนะฮะให้ให้เห็นแก่ลูก
แล้วกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเอาฟังแม่เมียหน่อย แกก็อู้ แกอู้ว่าเรื่องเงินนะเจ้า ปัญหามันเกิดจากเรื่องเงิน ไปทำงานมาเงินก็ไม่ได้ใจมีเงินก็เอาไปเล่นเกมออนไลน์หมด
มาอยู่บ้านเราทำไมครับ เคยค่ะ เมื่อกี้ฟังแม่ฝ่ายหญิงไปแล้วฟังแม่ฝ่ายชายบ้างไหมผู้ก่อเหตุอะ
นางไพรินแสงบุญเรือง

แต่ลูกชายห่วงภรรยาเหลือเกินตามหาทั้งวันจนเครียดจนทำแบบนี้
ตอนนี้ห่วงใครล่ะห่วงหลาน
ห่วงหลานไม่รู้ลูกชายเนี่ยจะจับตัวหลานไว้แล้วจะยังไงต่อ
คือตอนนี้ก็ไปเจรจากันอยู่นะฮะ
คือไม่รู้เหมือนกันจนถึงขณะนี้นะคุณผู้ชมนะ
ก็ยังไม่ปล่อยตัวหลานออกมาครับ
เอาลูกเป็นตัวประกันซะอย่างนั้นนะคะ